ชั่วคราวใครเป็นลูกค้าต้องฟังทางนี้
ยุติชั่วคราวมังกรฟ้าราชาลอตเตอรี่ออนไลน์ฮะ
วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับลงตัวไม้เอาไว้เลย
มังกรฟ้าถอยหยุดขายหวยออนไลน์เสียแท้มไลฟ์เริ่มงวด สิบหก เมษายน
แสดงว่างวดนี้ยังซื้อได้อยู่
หลังถูกค้นรังกดดันอย่างหนักแรมโบเตรียมลุยอีกจุดเช้าวันนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะมาดูนะครับ
หลังจากที่นายพัชระ เมษยาพรนะครับประธานกรรมการ
ท่านนี้บริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดนะครับออกแถลงการของบริษัทเมื่อค่ำวานนี้
โดยประกาศแจ้งตัวแทนและสมาชิกขอหยุดกิจการชั่วคราว
งดการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลทางออนไลน์ในทุกช่องทาง
นับตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเมษายนเป็นต้นไป
ส่วนงวดวันที่หนึ่งเมษายนยังสามารถซื้อและขึ้นเงินได้ตามปกตินะครับ
ทั้งนี้การประกาศหยุดกิจการชั่วคราวของมังกรฟ้า
บุกไปตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าซึ่งเป็นผู้จำหน่ายสลากออนไลน์รายใหญ่
พบว่ามีสลากกักตุนไว้ถึงสองล้านฉบับต่องวด
และยังมีการขายเกินราคาที่กำหนดด้วย
จึงเป็นที่มาของวันนี้ที่ประธานบริษัทมังกรฟ้า
ประกาศขอหยุดกิจการชั่วคราวนะฮะเป็นการหยุดเอาไว้ก่อน
แต่จะกลับมาขายสลากกันเมื่อไหร่เนี่ย
เขาบอกว่าต้องลุ้นกันงวดต่องวดนะและเตรียมจะพัฒนาแพลตฟอร์มอื่น
จะไปทำอย่างอื่นซะแล้วเหรอเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวจะไปขายเครื่องรางของขลัง
รวมถึงขายรถบะหมี่มังกรฟ้าไฮเทคด้วยนะครับ
ในระหว่างนี้คือคือเขาทำผิดกฎหมายถูกแล้ว
ถ้ามันผิดกฎหมายนะต้องตรวจสอบนะต้องตรวจสอบต้องดำเนินคดี
ถ้าเขาทำผิดแต่ถามว่าผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมังกรฟ้านะ
ซื้อเขาซะด้วยซ้ำเออถ้าจับมังกรฟ้าแล้วลอตเตอรี่
เดี๋ยวเราไปเดินหลังสถานีเนี่ย หรือว่าเดินที่ไหนเนี่ยที่ตลาดเนี่ย
เราจะได้ซื้อ แปดสิบ บาทใช่ไหม มันจะถูกลงทันทีเลยเหรอ?
แม่ ผมว่าทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วฮะเรื่องนี้ครับ